ท่านผู้ชมครับแวะไปดูบรรยากาศของการเมืองกันนิดนึงก็แล้วกัน
มีคนบอกไปเจอนายกเศรษฐาออกกำลังกายอยู่แถวสะพานที่จังหวัดนครปฐม ค่ะ
ถอดเสื้อออกกำลังกายเลยเหรอคะ หน้าเหมือนหน้าคล้าย คล้ายมากจริงๆ
คล้าย ท่านนายกเศรษฐาอยู่ด้านบนนะฮะ ข้างล่างคือตัวตึงนครปฐมนะฮะ
เขาบอกดูไปดูมาหน้าคล้ายกันโอ้แต่บึกดีเหลือเกินข้างล่าง
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่คุณเศรษฐาทวีสินก็บึกนะใช่ไหม
ฟุตบอลใช่ไหมคะออกกำลัง ตัวใหญ่ตัวสูงนี่นะฮะ
แต่ก็ก็คล้ายค่ะก็คล้ายดูเพลินคือแบบ โอ้โหแล้วขวามือนี่ถึงขั้นยกลำโพงเลยนะฮะ
นี่ครับ ถอดเสื้อโชว์หุ่นนะฮะเต้นยกลำโพงอย่างสนุกสนานกลางสะพานในจังหวัดนครปฐม
ผู้ที่ได้ฉายาว่าตัวตึงนครปฐม คนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะฮะ
คือคลิปนี้พอเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ก็นี่ฮะ คนก็แสดงความเห็นกันเยอะ
จังหวะได้นายกมนตรีท่านใหม่พอดีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินหน้าคล้ายๆกัน
บางคนก็บอกเอ๊ะฝาแฝดหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ก็จะมีตลอดนะคะหน้าคล้ายพลเอกประยุทธ์หน้าคล้ายคนดังอะไรอย่างนี้
ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อย เดี๋ยวรอคอรมอใหม่
หน้าคล้ายคอลโมเหรอคะ เผื่อจะมีหน้าคล้ายกันอีกเยอะ